ไปค่ะไปต่อนะคะ ไปดูอีกหนึ่งเรื่องราวนะครับ
เคยได้ยินคำว่าเข้าเฝ้าพระอินทร์ไหม
เคยได้ยินนะเวลาดูหนังจากวง

ก่อนนะแอบหลับในห้องเรียนเพื่อนจะบอกครูว่า

ทศกัณฐ์มาปลูกแล้ว

คือเรื่องของเรื่องเขาประมาณว่าซ้อมละครกันอยู่
จังหวะนั้นนี่น่าจะเป็นเรื่องรามเกียร

น่าจะเป็นบทของทศกัณฐ์ยาวไปหน่อย

ผมไม่แน่ใจที่นอนอยู่พระรามหรือพระลักษณ์
แต่ดูท่านอยู่ในท่าที่เหมือนจะไปเฝ้าพระอินทร์จริง

ทศกัณฐ์สะกิดบอกถึงบทแล้วได้เวลาแล้ว
เถอะ ลุกมาลำได้แล้ว
อาจจะเป็นตอนในนี่ไงที่พระลักษณ์เนี่ยลอยน้ำอะนางลอยที่แปลงร่าง
ก็หลับไปโดนโดนสอนพิษใช่ไหม
ไม่น่าจะใช่ แต่แต่น่าจะโดนสอนนานไปหน่อย โอ้ย

คือผมว่าน่าจะเป็นคลิปไม่ผู้ปกครองก็คุณครู
ถ่ายเอาไว้ตอนที่น้องนักเรียนเขากำลังซ้อมละครกันนะฮะ
พอเห็นแบบนี้แล้วมันน่ารักจริง

เพลียเลย อินกับบท ถึงขั้นสะกิดเท้า
แล้วคุณดูพัดลมไงพัดลมมันพัดอยู่ใกล้เอาเคลิ้มไง
เคลิ้มกำลังกำลังนอนคือในท่ามันจะต้องมีไงกำลังนอนร้อง
ลมพัดตานิดนึง ทศกัณฐ์บัดนั้นทศกัณฐ์ยักษา
หลับแล้วไอ้หลับอย่างเดียวไม่ว่า น้ำลายย้อยด้วย แต่ว่ามี
แล้วท่าตะแคงนี่มาแน่ ใช่ เอาให้ดูสนุกสนานนะครับ
ไปโพสต์ในโลกโซเชียลเอาไว้ก็ไม่อยากให้คุณผู้ชมที่ดูทีวีในตอนนี้
พลาดถึงคลิปสนุกแบบนี้เช้าอยากให้มีรอยยิ้มกันทุกคนล่ะครับ